ช่วงนี้หน้าทุเรียนโอ้โหดิฉันพูดถึงเรื่องทุเรียนมาทุกวันเลยนะ
เดี๋ยวพาไปดูงานทุเรียนอีกหนึ่งที่
งานนี้บอกเลยทุเรียนดีเขาว่าเขาจัดงานเป็นครั้งแรกจ้า
มาดูกันหน่อยว่าที่นี่คือที่ไหน
ถ้าพูดถึงทุเรียนดิฉันว่าแทบจะไม่มีใครนึกถึงที่อำเภอคอนบุรี
จังหวัดนครราชศรีมาเลยจริงใช่ค่ะ
นี่ตอนนี้เขาเตรียมจัดงานทุเรียนต้นน้ำมูลแอดคอนบุรีครั้งที่หนึ่งนะ
เฮ้ยที่นี่ก็ทุเรียนดังใช่ไหม
คือจะบอกว่าไม่ค่อยมีใครนึกถึงเท่าไหร่

ใช่คุณดูดิเนี่ยเขาต้องการเพิ่มช่องทางการตลาด
ให้กับผู้ที่ปลูกทุเรียนในพื้นที่
หลังจากที่เริ่มมีการปลูกทุเรียนสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ตรงนี้
ต้องบอกว่าในอำเภอคอนบุรีเนี่ยนะ
มีพื้นที่ปลูกทุเรียนรวมแล้วกว่า สามพัน ไร่

กระจายทั้งสิ้นอยู่ประมาณสิบตำบล

คุณพีรวัตรธีระวัฒนาในอำเภอคอนบุรีบอกว่า
กิจกรรมในงานทุเรียนต้นน้ำมูลแอดคอนบุรีเนี่ยนะ
จะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่จะถึงนี้

ซึ่งเขาจัดขึ้นเพื่อต้องการที่จะส่งเสริมให้ผู้ปลูกทุเรียนในพื้นที่
มีช่องทางการตลาดเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ที่ต้องการเลือกซื้อทุเรียนได้มีโอกาสพบปะ
เจอกันโดยตรงกับทางเจ้าของสวนด้วย

แล้วภายในงานเขามีกิจกรรมบุฟเฟ่ทุเรียน
เสวนาให้ความรู้เกี่ยวกับการเพาะปลูกทุเรียน
ด้วยรวมถึงการซื้อทุเรียนหน้าที่ทอง

ใช่ค่ะอยากจะเชิญชวนเลยนะคะสำหรับประชาชนที่สนใจ
มาร่วมงานกันได้นะคะงานทุเรียนต้นน้ำมูลแอดคอนบุรี
วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะ
อยากให้มากันเยอะเขาบอกจะได้เป็นการสร้างขวัญกำลังใจ
แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจของเมืองโคราชให้ดียิ่งขึ้นไป
เมืองไทยของเรานี่ช่างอุดมสมบูรณ์นะ

ระยองจันทบุรีหรือนนทบุรี

มันแทบจะทั่วประเทศอย่างของคุณบ้านเกิดเมืองนอน

แล้วก็มีทางใต้อีกอะมูซังคิงอะ

และนี่คอนบุรีตอนนี้
มีสวนทุเรียนกว่า สามพัน ไร่แล้วนะ
งุ่นก็ปลูกได้อินทพลัมอะ

ที่เคยเติบโตส่งออกต่างประเทศก็ปลูก